ไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องของการเมืองกันหน่อยค่ะ
การเมืองเขายังคงเดินหน้าพบปะประชาชนกันอย่างเต็มที่นะ
ถึงแม้ไม่รู้ชะตากรรมว่าตกลงวันเลือกตั้งจะไปตกที่วันไหนอย่างไร
ส่วนกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเขาก็ไปรวมตัวกันที่ลานสกายวอล์อนุสวรีชัยสมรภูมิ
ขอเรียกร้องให้ไม่เลื่อนการเลือกตั้งค่ะ
เนี่ยค่ะกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนำโดยนายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิวเจ้าเดิมของเรานะคะ
แล้วก็มีนายเอกชัยหงกังวานนางสาวนัทถามหัฒนา
รวมตัวกันที่สกายวอล์อนุสวรีชัยสมรภูมิ
ขอแสดงสัญลักษณ์ในการเรียกร้องรัฐบาลและคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ฟังเสียงประชาชน
การจัดกิจกรรมครั้งนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะ
มีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบมีสุนัขตำรวจสังเกตการตรวจตรา
แล้วก็จัดระเบียบไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมกีดขวางการจราจรและการสัญจรของประชาชนด้วย
ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทยก็นำทีมเดินคารวะแผ่นดินที่จังหวัดขอนแก่น
และเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครทั้งสิบเขตค่ะ
และขอยืนหยัดชัดเจนในการทำงานทางการเมืองที่เป็นการเมืองจริง
โดยมีจุดยืนการทำงานเพื่อประเทศและประชาชน
ถ้าหากได้รับความไว้วางใจจนได้สอสอจำนวนมาก
ค่อยมาคุยกันใหม่ว่าจะเอายังไงต่อไปค่ะ
ท่านหัวหน้าพรรคได้ ประกาศแล้วนะครับว่า
พรรคเราจะไม่เสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี
ตอนที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
เพราะว่าเราเป็นพรรคน้องใหม่นะฮะ
เราก็คงไม่ได้เพ้อฝันไปว่า
เราจะชนะเลือกตั้งเป็นที่หนึ่ง

แล้วก็เป็นผู้มีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลเราไม่เราทำงานการเมืองโดย โดยสภาพความเป็นจริงนะ เคารพความเป็นจริงที่เกิดขึ้น อันนี้ป้ายเขาเขียนว่ายังไงบ้างหนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์ทุกคนเท่ากัน เอออ้าว ไปดูฝั่งคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์กันบ้างนะคะประธานยุทธศาสตร์ อืม
การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันเหมือนกันว่า ถึงการเลือกตั้งจะเลื่อนออกไปพรรคเพื่อไทยก็มีความพร้อมอยู่ดี ขอให้รัฐบาลประกาศออกมาเถอะพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งอะ
ให้กกตกำหนดมาเถอะวันเลือกตั้งที่ชัดเจนอะพรรคจะได้มีความชัดเจนเรื่องนโยบายออกมาสักที พรรคประชาธิปัตย์เองค่ะนาย
ธนาชีรวินิตโคศกภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็บอกว่า
หลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพักแล้ว
ที่ประชุมก็อนุมัติว่าที่ผู้สมัครไปแล้ว สามร้อยสี่สิบหก เขต
ตอนนี้เหลือแค่สามจังหวัดสี่เขตเลือกตั้งเท่านั้น
คือที่เพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพู

และการสลับเขตเลือกตั้งที่ยังสับสนอยู่ค่ะ
ส่วนการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครทั้ง สามร้อยห้าสิบ คนนั้น
น่าจะเปิดตัวได้หลังมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งออกมาก่อน
เพราะวันนี้คนไทยก็ยังคงมีความเป็นห่วง

อาจจะยังไม่ได้หันมาสนใจเรื่องการเมืองมากนัก
ส่วนเรื่องว่าที่ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อนะคะ
วันนี้ก็มีการนำเสนอในที่ประชุมเกินหนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้ว

ว่าทั้งหมดทั้งมวลจะสามารถพิจารณาแล้วเสร็จได้
ในวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ